จากราคาหลักล้านมาวันนี้แทบไม่เหลืออะไร
เกิดอะไรขึ้นกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่ครั้งหนึ่งเนี่ย
เคยถูกเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงโลก
มันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ก่อนอื่นนะคะเรามาย้อนทำความรู้จักกันสั้นๆก่อนนะคะ

ที่แต่ละเหรียญเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ไม่สามารถที่จะแทนที่กันได้นะคะ

มันก็จะเหมือนกับสิ่งที่มีอย่างเดียวในโลก

แต่ว่ามันก็ไม่สามารถจับต้องได้เหมือนกัน
เพียงแต่สามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนได้
ทำไมถึงกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้น
ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้นะคะ
จริงๆมันมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วล่ะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนะคะก็มีคนมีไอเดียค่ะ

ไว้เป็นตัวแทนของสินทรัพย์ในโลกจริงนั่นเอง
ต่อมาเนี่ยพอในปี สองพันสิบสี่ นะคะ ก็มีศิลปินหนุ่มคนนึงค่ะ
เขาก็มีการสร้างผลงานดิจิทัลขึ้นมาชิ้นหนึ่ง

ก็ศิลปินนะคะก็สร้างภาพนี้ขึ้นมา

มาถึงช่วงที่มันไฮไฮกันดีกว่านะคะ
เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอยู่ดีมันก็เติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ต่อมานะคะพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ
ที่ถูกประมูลไปณขณะนั้นนะคะ
ราคาของงานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
หรือว่าเจ้าภาพลิงขี้เบื่ออย่างที่เรารู้จักกันนะคะ
ซึ่งตอนนั้นนะคะก็มีศิลปินชื่อดังคนดังระดับโลกเนี่ยกระโดดเข้าร่วมลงทุนมากมายเลยนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่ออกมาวิจารณ์นะคะ เพราะหลายคนบอกว่าสิ่งนี้มันคือฟองสบู่ชัดๆ
และในที่สุดนะคะ งานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกรา ใครลุกช้าจ่ายรอบวง
เพราะว่าในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสองอะค่ะ ก็มีรายงานข่าวชิ้นหนึ่งนะคะ ออกมาว่า
จากบางชิ้นที่เคยมีมูลค่าสูงลิบถึงหลายสิบล้านบาทในช่วง สอง ปีก่อนหน้านะคะ
หรือจะเรียกว่าไร้มูลค่าเลยก็ว่าได้
หรือพูดง่ายๆนะคะว่านักสะสมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคนเนี่ย
หรือถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงิน fiat ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท
จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำจุดสูงสุดไว้อยู่ที่หลายสิบล้านดอลลาร์ในช่วงเดือนตุลาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
มันก็เกินจริงไปหน่อยจากกระแสต่างๆที่มันเข้ามานะคะ
หลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่ฝุ่นเนี่ยเริ่มจางไป เราก็น่าจะได้เห็นวิวัฒนาการของมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะ นักลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามนะคะ
จำเป็นอย่างมากที่จะต้องศึกษาแล้วก็ทำการประเมินความเสี่ยงของสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยอย่างถี่ถ้วน
เพื่อที่จะสามารถป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ
การเงินดีชีวิตดีใครๆก็มีได้